สัปดาห์ที่แล้ว เหล่าสตาร์เชฟถูกอายะสามารถความสามารถเอาชนะไปได้ ยา
อีกเดี๋ยวต้องมีหนึ่งในพวกคุณที่กลับบ้านแน่ จางเลี่ยง
จากบททดสอบพละกำลังในการทุบเนื้อวัว

ผลงานขนมไข่เต่าขนาดยักษ์อันโดดเด่น

ทำให้อายะทำภารกิจสำเร็จ
ส่วนนานะสาวงามจากเกาหลี ล้มเหลวในการทำซุปหัวสิงโต
มันไม่ค่อยตรงตามรูปแบบนะ
บอกลาสตาร์เชฟไปอย่างน่าเสียดาย

สตาร์เชฟเดินทางมาที่บ้านดินฝูเจี้ยน

สตาร์เชฟทั้งหกต่างใช้เคล็ดลับของตัวเอง

เพราะอะไรจางเลี่ยงจึงไม่ได้รับความไว้วางใจ

รายการสตาร์เชฟเริ่มณบัดนี้
วันนี้รายการสตาร์เชฟมาที่ฝูเจี้ยน
เป็นการแข่งขันนอกสถานที่ครั้งที่สอง
ที่นี่คือบ้านดินหนึ่งเดียวในโลก
บ้านดินเป็นสิ่งก่อสร้างโบราณ เคยเป็นป้อมปราการปกป้องชาติ และเป็นฐานยิงขีปนาวุธ
แดดร้อน ผิวจะเสียไหมเรา ทุกคนครับ เรามานอกสถานที่กันอีกแล้ว เย้
และนี่ถูกขนานนามว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างมหัศจรรย์ บ้านดินนานจิ้งฝูเจี้ยน
การแข่งขันทำอาหารของพวกคุณ จะเริ่มต้นที่ผืนดินอันลึกลับ และเก่าแก่แห่งนี้ครับ
หยางกงหรู เยเชียน เชิญออกมาข้างหน้าหน่อยครับ

ทั้งสอง เป็นหัวหน้าทีมจากการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับ
วันนี้พวกคุณมีสิทธิ์เลือกลูกทีมได้นะครับ
เชิญหัวหน้าทีมทั้งสองใส่ผ้ากันเปื้อนของคุณได้ครับ
ฉันรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ฝีมือทำอาหารของฉันกับเย่อีเชียนเธอเก่งกว่าฉันแน่

คราวเนี้ยฉันเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งซะแล้วสิ

กงหรู การแข่งรอบที่แล้วเนี่ย คุณได้เป็นหัวหน้าทีมก่อนใช่ไหม

ดังนั้นวันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกก่อนนะครับ

ฉันโล่งใจนิดนึงค่ะ เพราะอย่างน้อยฉันก็ได้เปรียบกว่า ฉันได้เลือกคนก่อนน่ะ
วันนี้แข่งนอกสถานที่ ผมยังจำการแข่งครั้งก่อนที่ไปมาเก๊าได้
ลูกทีมที่อยู่กับหยางกงหรูหายไปหมดแล้ว
สังเกตหรือเปล่าเหลือแค่เธอ แล้วอะตอนนี้ดูสิ
ธอได้อยู่ทีมเธอตกรอบแน่ confirm
ใจของฉันเป็นของเย่อีเชียน

เป็นไปได้ว่าหยางกงหรูจะเลือกคุณเป็นคนแรก
กงหรูขอร้องลาอย่า นะคิดดูก่อนนะ
ยากงหรูสมาชิกคนแรกที่เลือกเข้าทีมเป็นใครอย่างนั้นเหรอครับ
อืม
ฉันมองพวกเขาแล้วดูพวกเขาโพสท่าเขาสิ

อยู่ใกล้กับการโดนคัดออกเสมอ
ผมอยากอยู่ทีมเดียวกับจางเลี่ยง
พูดตรงๆนะ ผมอยากอยู่ทีมคุณนะ
อย่างกงหรู ขอผมอยู่ทีมคุณด้วยคนได้มา
นี่ นี่หมายความว่าพอจังเรียกไปทีมนั้นคุณก็เริ่มเอ็นเอียงอย่างนั้นเหรอ?
ไม่ใช่นะผมควรได้อยู่กับจางเลี่ยงนะ
เพราะที่ผ่านมาก็เป็นแบบเนี้ยผมชินซะแล้ว
อายะอยากเข้าทีมของหยางกงหรูไหม

พวกคุณแต่ละคนเนี่ยพอจางเลี่ยงไปไหนก็จะตามไปนั่น
ฉันปวดใจมากเลยนะคะแบบเนี้ย นี่เย่อีเชียนฉันอยากไปอยู่ทีมเธอนะ
ขอบคุณ เฮ้ยเดินไปเฉยเลย เขายังไม่ได้บอกเลยนะ เหรอฮะ ขอบคุณค่ะ นี่เธอยังไม่ได้เลือกคุณนะหวังหลิน
อ้าวไม่ได้เลือกฉันเหรอ เอาไม่เป็นไร ยังไงเธอก็ต้องเลือกฉันแน่ ใช่ เย่เชียนเชิญเลือก อืมหวังหลินค่ะ ฉันเป็นลูกหมาที่ซื่อสัตย์ไงล่ะ ยังไง
ลูกทีมคนที่สองครับ จางเลี่ยงเลือกใครดี
ถ้าให้ผมเลือกแล้วก็ การแข่งนอกสถานที่ต้องใช้พละกำลังเยอะ
ผมขอแนะนำคุณเอ่อเท่านี้แล้วกัน

อะไร ครับฉันเป็นคนฝูเจี้ยน อาหารที่ทำวันนี้ฉันคุ้นเคยมาก

สิไปชิง คุณอยากเข้าทีมไหนที่สุดครับ

ในใจฉันอยากพูดว่าในเมื่อคุณไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาแล้ว
เยอีเชียนปรึกษากันดีกว่าว่าซินไปชิงจำเป็นสำหรับทีมหรือเปล่า
ยากงหรู คนที่คุณจะเลือกเป็นใครกันครับ
คือฉันคิดว่าฉันจะแบ่งผู้ชายให้เย่อีเชียนคน หนึ่งเฮ้ย

เฮ้ยกลายเป็นกรรมกรไปแล้วอะดูดิ

ค่ะ เงินน้ำเงิน อ๋อ

ผมว่าวันนี้เป็นการแข่งที่โหดหินมากเลย
พี่ไปชิงไม่ต้องมาแล้วรับไปเอ้า

ดีเนาะมีน้ำใจกับผมมากเลย
ดูสิ แม่ผมออกแรงสักนิดเดียวอะ
ตอนนี้หัวหน้าทีมทั้งสองก็เลือกเสร็จแล้วนะครับ
และต่อไปก็เชิญทั้งคู่กลับเข้าทีมของตัวเองได้นะครับ

การแข่งขันที่คุณต้องเจอก็คือ

ลูกเทพเหรอ
พอเดินเข้ามาใกล้ๆผมถึงรู้ว่าเป็นเด็กอะ

หรือว่าต้องทำอาหารของเด็กอย่างนั้นเหรอ?
นกบินผ่านท้องนา
เด็กน้อยค่อยๆเติบโตขึ้น
ทุกท่านเมื่อครู่ที่ท่านหัวหน้าพูดน่ะ
มีใครเข้าใจไหมฮะ

เฮ้ยไม่ได้พูดแบบนี้สักหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ แปลได้ดี
เออ พูดว่านกบินผ่านท้องนาเด็กน้อย ค่อยๆ เติบโ ตขึ้นมา ฟังให้ดีๆ นะ
บ้านดินของเรามีเด็กเพิ่งคลอดใหม่วันนี้จะฉลองกันหวังว่าทุกคนจะมาร่วมงานกันโดยพร้อมหน้ากันนะทุกคน
ใครจะทำอาหารน่ะ ฮะพวกคุณสามคน ทำ ไม่ใช่เหรอ ใช่เป็น พวกคุณสามคนไม่ใช่เหรอ วันนี้หน้าที่ของพวกคุณก็คืออาหารโต๊ะจีนสำหรับงานเลี้ยงยังไงล่ะครับ

ที่สำหรับฉันแล้วเป็นของกล้วยๆเลยล่ะค่ะ
หลังจากการแข่งขันที่มาเก๊าฉันคิดว่าไม่ว่าจะเยอะแค่ไหน ฉันก็เอาอยู่นะคะ
ทั้งสองทีมต้องทำอาหารห้าอย่างนะ
ทีมสีแดงอาหารที่คุณต้องทำก็คือ

ซุปปลาใส่เต้าหู้คณะผัด
อาหารพวกนี้ฉันค่อนข้างคุ้นเคย

ฉันจะทำสุดฝีมือให้ทุกคนได้เห็นฝีมือของฉันแน่นอนค่ะ
ทีมน้ำเงินเมนูอาหารของคุณก็คือ

ทั้งสองทีมคิดว่าพวกคุณคงเห็นอาหารทั้งห้าอย่างที่ต้องทำแล้ว

อาหารทั้ง ห้า อย่างต้องมีจำนวนเพียงพอสำหรับ สามสิบเอ็ด คน
ปริมาณสำคัญที่สุด

ตอนนี้ เริ่มได้ ไปเลย
จีนให้ชาวบ้าน สามสิบเอ็ด คนภายในเวลา สาม ชั่วโมงครึ่ง ทั้งสองทีมต้องทำ
นู และต้องเสิร์ฟอาหารหลังจาก สองชั่วโมง สี่สิบ นา
เมื่อจบการแข่งขันชาวบ้านทั้งสามสิบเอ็ดคนจะเลือกทีม

ทีม พวกสตาร์เชฟสามคนที่แพ้จะเข้าสู่รอบคัดคนออก เอาละน้ำเงิน สู้ สู้ สามสองสี่ สู้ ไว้ สีแดงชนะ สีแดงสู้สู้ เย้วู้